อบตมหาสนุก
กลับเข้ามาสนุกสนานกันต่อนะครับ กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ
ช่วงนี้คือช่วงอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
อบตขอปรุงคือการแข่งขันการทำอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านทั้งสองทีม
บนโจทย์ของคำว่าที่สุดเพื่อชิงทุนรางวัลสนับสนุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาท
อ้าวท่านคณะกรรมการท่านแรกนะครับท่านท้องถิ่นจังหวัดแพร่นะครับ

ท่านนายกอบตร่องฟองของเรานะครับ

มากรรมการท่านสุดท้ายนะครับ ผมครับ
ชาวแพร่รักและเอ็นดูเขาเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับผม
อยากให้เขามาเป็นลูกเขยของชาวจังหวัดแพร่นะครับ

เขาไม่เป็นผู้เป็นคนเท่านั้นเองนะครับครับผม

เร็วลำฮาซ่ามะเขือแจ้
เร็วลำห้าซ่ามะเขือแจ้
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมครับ
ต้องแข่งขันกันทำซ่ามะเขือแจ้ใส่กระทงใบตอง
ให้ได้จำนวนมากและอร่อยที่สุด

จะนับจากจำนวนกระทงที่ทำได้และจะได้รับคะแนนจากกรรมการเพิ่มอีกสิบกระทงในเรื่องความอร่อยหากทีมไหนได้จำนวนกระทงเยอะที่สุด
รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท

เราต้องไปพบกับสาวสวยหน้าหมวยเอวบางร่างน้อย

สวัสดีค่ะ พี่ลิ

สีส้มนี่ในทีมมีใครซอยมะเขือเก่งสุด

ทำไมถึงเก่งเรื่องการซอยมะเขือ
เพราะเป็นคนห้าวเจ้า
เป็นคนห้าว อำเภอห้าวเนี่ยจะอยู่ ใกล้ๆใกล้ๆกับ อำเภอ เป็นคน ไม่ใช่ครับผมใช่หรือเปล่า
ลองถามดูให้ดีห้าวของ พี่เขาหมาย ถึงอะไรเขาเป็นคน
อย่างเมื่อเราบอกว่าเออเป็นคนที่ไหนอ๋อเป็นคนเป็นคนลองเป็นคนเด่นชัย

เป็นคนห้าวไง อ๋อนิสัยเหรอเป็นคนห้าวน่าจะเป็นลักษณะนิสัยมันก็เจ้าเป็นคนมันมีหรือเปล่า

อันนี้เป็นคนห้าวอันนี้เป็นคนเท่า
อ่า แม่ พี่ลิงครับอย่าดูถูกคุณแม่เขานะจ๊ะ
เพราะแม่เขามีของดีทีเด็ดเผ็ดสุดสุดละอะ
ไม่เชื่อแม่จ๋าโชว์เลยจ้า
แม่ทีมสีส้มเขาแซ่บขนาดนี้เนี่ย
แม่แม่ทีมสีฟ้าล่ะยอมไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมาแข่งทำอาหารหรือมาแข่งเต้นกันแน่ครับเฮ้ย
เดี๋ยวต้องขอพักเรื่องเต้นสักครู่

วัตถุดิบก็มีตะกร้าเข่ง

นี่นะตำตำเสร็จแล้วก็เอามายำกับตัวมะเขือแจ้ ใช่ มะเขือแจ้ เอาละแต่ตอนนี้มะเขือแจ้
มะเขือแจ้ใช่มะเขือนิ่ง
แต่ละทีมจะมี กิโล นั่นคืออะไรครับ

ภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ
โดยแม่ๆทั้งสองทีมครับ
พากันมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อตามหามะเขือแจ้
ซึ่งมะเขือแจ้หน้าตาของมันตอนอ่อน
จะคล้ายกับมะเขือเปราะ
ก็เป็นเพราะจริงแล้วเนี่ยเป็นมะเขือที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน
เจ้ามะเขือทั้งสองแบบนั้นก็มีข้อแตกต่างกันอยู่มากนะครับ
อย่างเช่นมะเขือเปราะนิยมกินลูกอ่อนรสชาติหวานมันกินเปล่าได้เลยครับ
ส่วนมะเขือแจ้การกินจะเลือกกินลูกแก่สีเหลือง
เนื้อสัมผัสเหนียวรสชาติขมฝาดเฟื่อนๆนิยมนำมาปรุงรสก่อนกินครับ
มันช่างดูแสนจะยากเย็นอยู่ใช่ไหมล่ะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะแม่แม่ที่นี่เนี่ยเขามืออาชีพ
มองแป๊บเห็นปั๊บก็รู้เลยว่าใช่มะเขือแจ้หรือ
มะเขือแจ้อยู่ไหนเจ้า
เดี๋ยวเจ๊ ง่ายเหรอเจ้า
มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ
รีบตามหามะเขือแจ้กันยกใหญ่อ้าวหาจ้ะแม่หา
ไหนแม่อวดหน่อยสิจ๊ะว่าได้กี่ลูกแล้ว
นั่นน่ะสิแม่หาตั้งนานได้ลูกเดียวทำยังไงล่ะครับทีนี้
เฮ้ยนั่นเหมือนมีใครเรียก
เอาอยู่นี่อยู่นี่เก็บเรียบร้อยแล้ว
ที่แท้เนี่ยคุณพ่อเขาเก็บไว้หมดแล้วล่ะครับ
ทีนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าจะได้ถึงห้ากิโลกรัมหรือไม่
สามกิโลสี่ขีด สามกิโลกรัมสี่ขีด
ยังได้ไม่ครบแบบนี้เนี่ยต้องไปหาต่อละจ๊ะแม่จ๋า
ตอนนี้เราไปดูน้องพลอยกับแม่แม่ทีมสีส้มกันดีกว่า
ว่าหาได้กี่กิโลแล้วล่ะครับ
เออขอจิ้มขอจิ้ม
ขอมาเขียแจ้เจมจะไปซ่า

คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ

มันมาอยู่ในขันเข่งตะกร้า
อธิบายเลยว่ามะเขือแจ้คือมะเขือแก่
ไม่ควรทิ้งไว้ที่ต้นนานครับ
ถ้าแก่ปุ๊บก็รีบเก็บปั๊บ
เจ้าของบ้านแต่ละหลังเขาก็รีบเก็บกัน
ตั้งแต่เช้าตรู่พอสายๆเนี่ยแม่ๆเขาก็ตามหาก็เลยสบายแบบนี้ล่ะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
กว่าจะได้เนี่ยวิ่งหาจนบ้านเขาเกือบจะพังเลยนะจ๊ะแม่
ว่าแต่ที่ หา เจอเนี่ย กี่กิโลล่ะจ๊ะ นี่ไง มะเขือเทศ
ถึงแล้วยังนี่ห้าโลแล้วเนี่ย
ถึงแล้วอะห้าโลอะ
อ้าวแม่จ๋าอย่ามาเนียนนะเมื่อช่างครั้งแรกเนี่ยยังไม่ถึงห้ากิโลดี
ตอนนี้มันจะไปถึงห้ากิโลได้ยังไงกันไปไปหาต่อครับเดี๋ยวหาได้น้อยทำซ่าได้น้อยเนี่ย
อย่ามาโทษทีมงานนะ
ครบแล้วครบแล้ว ว่าแต่เจ้ามะเขือแจ้เนี่ยชาวบ้านเขานิยมนำไปทำอะไรกันบ้างจ้าน้องพลอย
นี่ค่ะสำหรับเจ้ามะเขือแจ้นี้นะคะไม่นิยมนำไปทำกับเมนูแกงต้มหรือว่าไปกินกับน้ำพริกหรอกนะคะ
ค่ะซึ่งก็จะลดรสชาติที่ขมขืนแล้วก็หืนนะคะ
เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บมากและเป็นที่นิยมของชาวร่องฟอง
ภารกิจตามหามะเขือแจ้ผ่านไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ช่วงหน้าถึงเวลาซอยสนั่นลั่นอบตกับเมนูเร็วล่ำหาซ่ามะเขือแจ้สักครู่เดียวครับ